สำหรับการคุกเข่าขอแต่งงานของพิธีกรชื่อดังอย่างคุณเต้ยนะคะ
ของซาร่าสาวสายฮาอารมณ์ดีมุกเป็นร้อยเลยทีเดียวนะคะ
แต่ว่างานนี้พอเจอบทจะเขินเธอก็ไปไม่เป็นอยู่เหมือนกันนะคะ
นี่แหละค่ะอย่างที่ได้ทราบกันไปว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เต้ยธโนไทยแฟนหนุ่มที่คบหาดูใจกับซาร่ามานานราว สิบเอ็ด ปี
คุกเข่าขอแต่งงานกลางปาร์ตี้วันคล้ายวันเกิดของเธอนะคะ
ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงร่วมยินดีกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ซาร่าบอกว่าวันนั้นเอาจริงตกใจนะเพราะว่าไม่คาดคิดว่าจะเป็นโมเมนต์แบบนี้
ส่วนแพลนวันวิวาเธอเองบอกว่ายังไม่รู้แน่ชัดเหมือนกันยังไม่ได้ตกลงกันเลยนะคะคุณ
ซึ่งที่ฝ่ายชายรีบร้อนขอเธอเนี่ยซาร่าก็เข้าใจว่าคงเป็นเพราะว่าอยากจะตีตราจองเอาไว้ก่อน

เขาจะรีบกลัวแบบรีบเพราะเราเคยคุยกันว่าเดี๋ยวรอพร้อมก่อน
เพราะตอนนี้ก็ทำงานแล้วเราก็มีหน้าที่ของแต่ละคนที่ยังต้องทำอยู่

ประมาณนั้นสงสัยกลัวไปมีกิ๊ก
เราก็ยังไม่พร้อมไงตอนที่คุยกันนะคะยังไม่พร้อม
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เราก็ยังไม่ได้คุยกันเป็นทางการอะไรอย่างนี้
อยากจะให้แบบคุณพ่อคุณแม่รับรู้ก่อน

คุณพ่อก็เป็นแบบสไตล์ฝรั่งนะครับ
ปล่อยลูกแต่สิบแปดอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างนี้ค่ะ
คือตอนนี้ตั้งใจอยากจะสร้างบ้านให้ครอบครัวที่เชียงใหม่
พอเสร็จครอบครัวเราสบายแล้วหลังจากนั้นค่อยเป็นตาของเราอะไรอย่างนี้

ไซส์คุณเขาวัดไซส์นิ้วชี้มา

กลัวกลัวหายแล้วก็กลัวพังด้วยเพราะเราแบบเป็นคนเต้นไง